ตามหาไม่เจอเนี่ยแต่วันนี้ไทยรัฐออนไลน์เจอแล้ว
ใช่ค่ะได้ยกหูหาท่านรับสายแล้วก็มีคำตอบสั้นมาให้ด้วยค่ะ
แสดงว่าเจอทางเสียงใช่ค่ะยังไม่เจอตัวยังไม่เจอตัว
เดี๋ยวท่านรอฟังว่าบิ๊กโจ๊กคุยกับทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ว่าอย่างไร
นะฮะแต่เรื่องนี้เนี่ยถ้าเอาความคืบหน้าล่าสุดณวันนี้นะ
ก่อนที่ไทยรัฐออนไลน์จะได้พูดคุยเมื่อช่วงค่ำเองนะคุณเขียนมาสอน
มีข่าวบอกว่าบิ๊กโจ๊กโผล่แล้วรายงานตัวที่สปกตร.
สีหน้ายิ้มแย้ม แต่มันมีติ่งท้าย อืม ค่ะ
สอดจอถูกแจ้งหกข้อหา ใช่บอกว่าอาจจะถูกแจ้งดำเนินคดีในหกข้อหา
แต่ว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่ายังยังไม่ได้มีข้อหงข้อหาอะไร อืม อ่า
คือถ้าแจ้งหกข้อหานี่ไม่น่ายิ้มแล้วนะ ใช่ค่ะคือคำสั่งย้ายเนี่ยตั้งแต่ห้าเมษายน
ใช่มันก็ยังเป็นรายงานข่าวทั้งนั้นนะครับ
ช่วงเวลานี้นะครับสืบเนื่องไปเมื่อวันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์ที่ผ่านมาก่อนที่เราจะหยุดยาวสามวันเนี่ยมีกระแสข่าวตั้งแต่วันศุกร์แล้ว
ถูกย้ายถูกเด้ง เด้งฟ้าผ่า ย้ายฟ้าแลบ ใช่ค่ะ ตอนแรกเป็นแค่ข่าวลือ
แต่สุดท้ายอีกวันหนึ่งช่วงบ่ายมันไม่ใช่ข่าวลือคำสั่งมาจริง
คุณเข็มมาสอนใครจะไปเชื่อ เอาพูดตรงในยุคนี้สมัยนี้ในวงการศรีกากี ค่ะ
วงการตำรวจเนี่ยใครจะไปเชื่อว่าบิ๊กโจ๊กถูกเด้งถูกย้าย
อืมเพราะว่าเท่าที่เราอ่านข่าวนะอ่าก็ผลงานท่านก็เยอะนะโอ้โห
เยอะเลยอะใช่ค่ะก็มีกระแสข่าวในโลกออนไลน์เยอะอะค่ะ
ก็พยายามจะหาสาเหตุว่าทำไมท่านถึงถูกย้าย

บอกว่าเดี๋ยวให้รอผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

แต่ณตอนนี้ก็ยังไม่แถลงถึงสาเหตุนะคะ

หมวกหนึ่งเป็นผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ค่ะ
อีกหมวกหนึ่งเป็นรองผู้อำนวยการศูนย์ปราบรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็เลยเห็นว่าจะไปจับนู่นจับนี่จับนั่นเยอะแยะไปหมด
ก่อนคำสั่งก่อนคำสั่งย้ายออกมาวันที่ห้าเมษายน
ล่าสุดเลยก็คือสามเมษายน
โจ๊กนำทีมเอาหมายสารของศาลจังหวัดนทบุรี
อันนี้คือล่าสุดนะก่อนที่จะมีหมายมีย้ายออกมาคำสั่งย้ายออกมา
อันนี้คือแง่มุมเรื่องของการทำงานนะ

ก็ด้วยความที่มีข่าวมาตลอดว่าเป็นนายตำรวจที่ใกล้ชิด
กับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายรัฐมนตรี
ฝ่ายความมั่นคงที่กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คนก็เลยยิ่งไม่คิดยิ่งไม่เชื่อใหญ่ว่า

มันจะไปมีเรื่องอะไรให้บิ๊กโจ๊กถูกย้ายถูกเด้ง
แต่สิ่งที่ออกมาในโลกออนไลน์ตอนนี้ประเด็นแรกก็คือเป็นไปได้ไหม
เรื่องของโผแต่งตั้งโยกย้ายนายตำรวจโผล่าสุดที่เห็นว่าโอ้โห เก้าพัน ตำแหน่ง
แล้วอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรเป็นพันตำแหน่งอะครับอันนี้นะคะ
หรือเรื่องของการสั่งซื้อระบบตรวจสอบตัวบุคคลเวลาผ่านตมผ่านด่านตรวจคนเข้าเมือง
สั่งซื้อมาจากเยอรมันแล้วก็ต้องใช้ทั่วประเทศ สามพัน กว่าล้าน
เหมือนกับสั่งมาจริงพอลองใช้งานแล้วมันไม่ได้ใช้ได้จริงขนาดนั้นหรือเปล่า
เครื่องไม้เครื่องมือในงานของตมซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับงานที่บิ๊กโจ๊กรับผิดชอบดูแล
อันนี้ถ้าเป็นจริงก็ต้องไปชี้แจงอะไรกันนะนะแต่เรื่องแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจเนี่ย
อันนี้มันก็มีข่าวลือข่าวเล่าอ้างข่าวลือนะ ว่านี่แหละบิ๊กโจ๊กนี่แหละ มือทำโผ
คนทำโผล่แต่งตั้งโยกย้ายตำรวจซึ่งจะจริงหรือไม่จริงเราก็ไม่รู้ไง
คือนะตอนนี้ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงกระแสข่าวนะคะเพราะว่ายังไม่มีคำยืนยันอะไรออกมา ครับ
วันศุกร์ที่เป็นกระแสข่าวหนักจัดเลยเนี่ยมันจบลงด้วยเอกสารลงนามในคำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่มีออกมาทีนี้จบชัดเป๊ะเลย
เป็นคำสั่งที่ สองร้อยสามสิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลงวันที่ ห้า เมษายน สองพัน
เรื่องข้าราชการตำรวจปฏิบัติราชการ
เนื้อหาใจความก็คือให้พลตำรวจโทษสุรเชษฐ์หักพาน
ผู้บัญชาการสตมปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อาคารหนึ่งชั้นยี่สิบสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ทางตำแหน่งเดิม
เพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามที่ผู้มนวยการศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติมอบหมาย
แล้วบิ๊กโจ๊กก็เก็บตัวเงียบเรื่อยมาสองสามวัน
ใช่ค่ะโลกออนไลน์ในอินสตาแกรมในเฟซบุ๊คท่านก็เงียบนะคะ
ปกติก็จะมีโพสต์เรื่องราวต่างผ่านโลกโซเชียลอยู่เหมือนกันเนี่ยปิดเงียบเลย
ปิดมันได้เท่าไหร่คุณเขียนมาสอนที่คนลือจัดเนี่ย ประวกประวัติในวิกิพีเดียเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กทำไมมันเหมือนปลิวหายร่องรอยไปเลย
แต่เราอ่านประวัติไปแล้วตั้งแต่วันที่มีคำสั่งออกไม่เป็นไรไปดูย้อนหลังเอา
ไปเจออะไรเข้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเป็นนายตำรวจที่อายุก็เพิ่งสี่สิบ
ใช่ค่ะแต่ก็มีกระแสข่าวเยอะไงถึงแม้จะผลงานเยอะนะ
กระแสเรื่องของการได้ยศค่อนข้างจะรวดเร็วทั้งที่ในรุ่นเดียวกันยังยศแบบพันธุ์ตำรวจโทอะไรกันอยู่เลยอะไรแบบนี้
คือเอาพูดตรงเนี่ยถ้าบิ๊กโจ๊กปฏิบัติหน้าที่ราชการอย่างราบรื่นไหลรื่นสะดวกไปเรื่อยเนี่ยผบตรแน่นอน
อีกสิบสองปีปัจจุบันเนี่ยเป็นพลตำรวจโทแล้วใช่ค่ะเป็นผู้บัญชาการแล้วลายต่อไปเนี่ยคือพลตำรวจเอก

ถูกต้องโอ้โหเร็วกว่ารุ่นพี่หลายรุ่นด้วย ขึ้นไปต่อแน่ทั้งผู้ช่วยผบตรรองผบตรแล้วด้วยอาวุโสด้วย การทำงานต่าง
นับปีอะไรนับเดือนอะไรอย่างนี้นะยังไงผอบตรแน่แต่วันนี้เกิดขนาดนั้นเลยใช่ไหม
มันถ้าเกิดตามไลน์ไปอย่างเงี้ยมันได้แน่นอนอยู่แล้วด้วยอาวุโสด้วยการถือครองยศหรือว่าการขึ้นตำแหน่งมาก่อนเนี่ย
ใครจะไปทันใช่ไหมใครจะไปทันบิ๊กโจ๊กแต่ณวันนี้มันมีคำถามทันทีว่า เกิดอะไรขึ้นกับบิ๊กโจ๊ก
แล้วเส้นทางจะสะดุดหรือไม่คนกำลังรอที่จะถามผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และบิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์รองนายกที่กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทีแรกตั้งใจจะไปถามพรุ่งนี้ ประชุมคณะกรรมการ ค่ะจะมีการประชุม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

โดยมีสีหน้ายิ้มแย้ม แต่ไม่มีใครเห็นนะ คือยังไม่มีใครเห็นบิ๊กโจ๊กนะอ่า อันนี้คุยกันให้เข้าใจก่อนนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอ่าคือเป็นรายงานข่าวที่ออกมา แต่ไทยรัฐออนไลน์ครับทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ได้โทรศัพท์ไปยังหมายเลขโทรศัพท์ของบิ๊กโจ๊กค่ะ ใช่ ค่ะ พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานเพื่อจะสอบถามว่าเอ๊ะตกลงเป็นเป็นยังไงข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้น

แล้วก็ได้ตอบคำถามเรื่องประเด็นที่มีข่าวว่า ไม่ใช่มีข่าวประเด็นที่ถูกโยกย้ายเนี่ยนะครับ
พลตำรวจโทสุรเชษบอกว่า ถ้าผมพูดมันจะไม่เหมาะสม ว่าทำไมถึงถูกโยกถูกย้าย
ตอบแค่นี้เลยค่ะสั้นแค่นี้ ค่ะ ถ้าผมพูดมันจะไม่เหมาะสม
ทีนี้ค่ะส่วนห้องทำงานที่ชั้นเจ็ดอาคารสำนักงานผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองที่ทำงานเดิมของบิ๊กโจ๊กนะคะก็ยังเงียบเหงานะคะ
ยังไม่มีใครไปทำงานก็ยังเป็นวันหยุดอยู่ด้วยยังเป็นวันหยุดราชการนะคะ
แต่ก็มีตำรวจที่เข้าเวรดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่ให้ข้อมูลว่ายังไม่ได้มีการเก็บของใช้ส่วนตัวออกจากห้องทำงานของบิ๊กโจ๊กนะคะ
ส่วนที่ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศอยู่ที่อาคารหนึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีแค่เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ไปปฏิบัติราชการตามปกติแล้วก็ไม่มีรายงานว่าบิ๊กโจ๊กเดินทางเข้าไปที่ศูนย์
มีรายงานข่าวว่าคืนวันที่ห้าเมษายนก็คือวันที่มีคำสั่งย้ายออกมาค่ะมีตำรวจหน่วยหนึ่งนะคะเข้าไปตรวจสอบในห้องพักโรงแรมหรูย่านซอยรางน้ำซึ่งบิ๊กโจ๊กชอบไปพัก คาดว่าอาจจะมีการไปเก็บพยานหลักฐานบางอย่างเป็นเพียงรายงานข่าวนะคะอันนี้ยังไม่ได้ชัดเจนแล้วก็มีกระแสข่าวว่าประเด็นที่นำไปสู่การ
จะไปเกี่ยวข้องกับคำสั่งแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจระดับสารวัตรถึงรองผู้บังคับการประจำปี๒๕๖๒๙๐๐กว่าตำแหน่งนะคะซึ่งพบว่ามีการประกาศแต่งตั้งล่าช้ากว่ากำหนดท่ามกลางกระแสข่าวว่ามีปัญหาเรื่องของการแก้ไขเปลี่ยนแปลงรายชื่อเป็นพันตำแหน่งอันนี้เป็นกระแสข่าวว่าอาจจะเป็นสาเหตุหรืออาจจะเป็นเรื่องของ
จัดซื้อเครื่องตรวจสอบบุคคลระบบไบโอเมตริกของประเทศเยอรมนีอันนี้ สามพัน กว่าล้านนะคะ คือสั่งซื้อเพื่อนำมาใช้ทดแทนระบบยืนยันบุคคลของสหรัฐอเมริกาที่ใช้อยู่เดิม คือเหมือนกับเปลี่ยนใหม่ พอเอามาใช้งานเนี่ยที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองทั่วประเทศเอามาติดตั้งทครับ อืม ดลองใช้งานก่อนที่สนามบินสุวรรณภูมิปรากฏว่ามันมีปัญหาการใช้งานไม่มีความเสถียรทำให้ทางสตม.ผู้ประกอบการที่ร่วม
ประมูลอาจจะเกิดความเสียหายไปด้วยแล้วก็มูลค่าเยอะด้วย นะคะ อืมนี่ไม่รวมที่เขา มีกระแสข่าวว่าอาจจะมีเรื่องสมัย เป็น
ผู้การรองผู้การที่อยู่ท่องเที่ยว เรื่องจัดซื้อรถอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะอันนี้ต้องรอดูนะครับแต่วันนี้มีข่าวว่าจะถูกแจ้งถึงหกข้อหา
ก็ไม่มีใครยืนยันนะครับอาจจะเป็นข่าวลือก็ได้ แล้วก็มีข่าวถึงขั้นว่าข้อหาต่างของพลตำรวจโท
ล่าสุดแหล่งข่าวจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันนะครับว่า
ยังไม่มีคำสั่งจากพบตรเกี่ยวกับคดีความอะไรเกี่ยวกับ
พลตำรวจโทสุรเชษทั้งสิ้น
ซึ่งก็ ไม่สามารถจะระบุได้ว่าตกลงแล้วจะมีการ
ตั้งข้อหาไม่ตั้งข้อหาอะไรยังไงบ้างนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังรอที่
จะสอบถามกันในวันพรุ่งนี้เพราะมีกำหนดการ
ประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือว่าประชุมกตร.
เดิมนัดหมายเอาไว้บ่ายโมงครึ่งวันพรุ่งนี้นะครับ
เมษายนวันอังคารปรากฏว่ากองสารณิเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ได้แจ้งข้อมูลล่าสุดนะครับบอกว่าขอเลื่อนการประชุมนะฮะ
ทางกตรเลื่อนการประชุมไปเป็นวันพุธที่สิบเมษายน
เวลาเดิมครับบ่ายโมงครึ่งนะฮะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ห้องศรียานนท์อาคารหนึ่ง เผื่อคุณเขมสอนจะไป
ไปรอฟังคำชี้แจงจากท่านผอบตรจะส่งดิฉันไปใช่ไหม
ก็ขนาดนั้นเลยไหม บอกที่อยู่ ปักหมุดไว้ให้ก่อน เดี๋ยวส่งนัก